จะพาไปดูบรรยากาศการทำบุญการจัดงานให้กับช้างเนื่องในวันช้างไทยนะคะ
โดยที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะที่สำนักสงฆ์ป่าอาเจียงนะคะ
ก็จัดกิจกรรมวันช้างไทยขึ้นโดยมีหลายคนมาร่วมงานนะคะ
ทั้งชาวบ้านนักท่องเที่ยวมากันกว่า สองพัน คนค่ะ
มาร่วมกันตักบาทเลี้ยงโต๊ะจีนช้างกว่าสองร้อยเชือก
แล้วก็มีการยกฉัดสาราเอราวัน
ศูนย์ร่วมทางจิตวิญญาณตำนานคนกับช้างด้วย

นายวินัยตรงจิตพิทักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
เป็นประธานวันช้างไทยและพิธียกฉัดสาราเอราวัน
ที่สำนักสงฆ์ป่าอาเจียงบ้านหนองบัวตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์
โดยมีนายเมฆแสงจันทร์ในอำเภอท่าตูม
กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงาน
มีประชาชนอำเภอท่าตูมกว่า สองพัน คนมาร่วมงานนะคะ
ทั้งหมดก็ร่วมกันทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับหมอช้างควานช้าง
และบรรดาช้างที่ล่วงลับไปแล้ว
โดยนำช้างกว่าสองร้อยเชือกมาตักบาทและเลี้ยงโต๊ะจีนช้าง
พร้อมทั้งหล่อพระพุทธเอราวันจากผงงาช้างจำนวนแปดองค์
เพื่อปฏิสถานแปดทิศบนชั้นหกของสาราเอราวันด้วย
โดยพระครูสมุหารปัญญาธโรบอกว่า
สาราเอราวันนี้เป็นศูนย์รวมทางจิตวิญญาณในการอนุรักษ์มรดกและวัฒนธรรม
ตำนานคนกับช้างเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้คชสารตำนานคนกับช้างที่สมบูรณ์แบบที่สุดด้วย
เป็นบรรยากาศที่เรียกว่าอบอุ่นศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วก็ยิ่งใหญ่ที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
รับช้างเข้ามารักษาต่อเนื่องโดยนายแพทย์ขจรพัฒน์บุญประเสริฐ
ประจำโรงพยาบาลช้างภาคใต้
สถาบันโฆษบาลแห่งชาติองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้
เปิดเผยครับว่าขณะนี้ทางโรงพยาบาลช้างภาคใต้
รับช้างเข้ามารักษาเจ็ดเชือก
จากปกติจะมีช้างมารักษาเฉลี่ยเดือนละ ยี่สิบ เชือก
สำหรับสาเหตุปัจจุบันที่มีช้างเข้ามารับการรักษาตัวที่นี่มากยิ่งขึ้น
พบว่ามีการเคลื่อนย้ายช้างลงมาในพื้นที่ภาคใต้จำนวนมากไงคุณ
จากข้อมูลปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีช้างอยู่ในภาคใต้ แปดร้อย เชือก
ขณะนี้เพิ่มขึ้นเป็นกว่า หนึ่งพัน เชือก
ส่วนใหญ่ลงมาทำงานเกี่ยวกับการบริการนักท่องเที่ยว
แล้วก็งานเรื่องของชักลากไม้อย่างด้วยนะครับ
จากภาคใต้นะคะขึ้นเหนือกันบ้างค่ะ
ส่วนใหญ่ช้างก็ถูกนำมาใช้งานเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเหมือนกันเลยนะคะ
ไปกันที่เชียงใหม่ค่ะตอนนี้สภาพอากาศร้อนจัดช่วงกลางวันนะคะ
ดังนั้นปางช้างก็เลยจะนำช้างที่เลี้ยงเอาไว้
วันหนึ่งคุณต้องอาบถึงสามรอบเลยนะ
เพราะว่าไม่ให้ช้างเขาหงุดหงิดแล้วก็ไม่ให้เครียดจากอากาศร้อน
ก่อนที่จะนำช้างเหล่านี้เนี่ยนะคะ
มาแสดงโชว์รวมถึงนำมาบริการให้กับนักท่องเที่ยว
ขี่หลังช้างนั่งชมธรรมชาติค่ะ
หลายจังหวัดก็จัดงานสำหรับวันช้างเนี่ยมาล่วงหน้าก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
แต่วันนี้ค่ะที่ปางช้างแม่สาอำเภอแม่ริม
จัดกิจกรรมเลี้ยงสโตกช้างกว่า เจ็ดสิบ เชือกเนื่องในวันช้างไทยค่ะ
พร้อมกับโชว์การแสดงช้างวาดรูปช้างเตะฟุตบอล
และการผูกงาช้างเรียกขวัญช้างตามประเพณีล้านนา
เพื่อรำลึกถึงบุญคุณช้างไทย
ที่ช่วยพระมหากษัตริย์ในอดีตในการปกป้องเอกราช
และความเป็นชาติให้กับบ้านเมืองมาหลายยุคหลายสมัย
โดยงานนี้จะเปิดให้ประชาชนเข้าชมฟรีตลอดทั้งวัน
ปางช้างแม่สาอำเภอแม่ริมค่ะ